อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่ไปทำลายความฝันของคนที่เขามีความรักกันแล้วกันอ่า

คู่รักเขาก็ตั้งใจนะจะไปเช่าชุดจะไปแต่งงานไปถ่ายพรีเวดดิ้ง
ก็จ่ายเงินกันไปสามร้อยคนนะคุณผู้ชม
คือร้านนี้ด้วยความที่เขาโฆษณาในเฟซบุ๊กแล้วมันถูกโปรโมชั่นเนี่ย
มันถูกมากแล้วร้านก็ดูดีหรูหราน่าเชื่อถือไปหมดเลย
ใครจะคิดว่าจะเป็นแบบนี้ค่าเสียหายตอนนี้ประมาณเจ็ดล้านบาท
สุดท้ายเจ้าของพรีเวดดิ้งโดนจับแล้วนะฮะ
แน่นอนโดนข้อหาช่อกงประชาชนเดี๋ยวบ่ายนี้แถลงตอนนี้
นักข่าวเรากำลังอยู่จุดที่แถลงอีกสักครู่เดี๋ยวจะโฟนอินเข้ามานะครับ
มีบรรยายงานข่าวจากศูนย์ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ
บอกว่าเมื่อวานนะฮะตอนเย็นสารเนี่ยอนุมัติหมายจับ
นายปัณวิสิตหรือว่านายปิยพงศ์จงรักสันติ
นายคนนี้เนี่ยเป็นเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งที่ชื่อว่าปัณวิสินะฮะ
จดทะเบียนในนามบริษัทสยามปิติจำกัด
แล้วก็ผู้จัดการร้านอีกหนึ่งคนในข้อหาช่อกงประชาชน
หลังมีผู้เสียหายก็เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาวเนี่ย
เขาไปแจ้งความที่ศูนย์ปรับรามอาธิกรรมทางเทคโนโลยี สิบสาม คน
คนที่ไปจองแพ็คเกจแต่งงานและผู้เสียหายที่จองแพ็คเกจไปแล้ว

ตอนนี้มีบ่าวสาวที่เสียหายรวมแล้วสามร้อยสามสิบแปดคน
มูลค่าความเสียหายเจ็ดล้านสองแสนบาท

แกะลอยเข้าไปจับกลุ่มตัวได้นะฮะก็จับกลุ่มนายปณวิสิ
นำตัวไปสอบสวนที่ศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
โดยยังไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดก็ตอนนี้กำลังแถลงข่าวอยู่นะครับ
ขณะเดียวกันกลุ่มผู้เสียหายที่ถูกหลอกเชิดเงินมัดจำไป
มีการตั้งกลุ่มไลน์กันรวบรวมผู้ที่เสียหายจากร้าน
ได้รับความเสียหายที่เข้าร่วมกลุ่มไลน์ตอนนี้
คุณผู้ชมมากกว่าที่เราแจ้งไปคือประมาณสักสี่ร้อยกว่าคน
รวมค่าเสียหายมากกว่าที่ประเมินไว้คือกว่า สิบ ล้านบาทเข้าไปแล้วนะครับ
โดยที่ร้านก็ยังมีผู้เสียหายอยู่ทยอยเดินทางไปที่ร้าน
ต้องการจะไปทวงเงินมาจำคืนไปอย่างต่อเนื่อง
เนี่ยก็ไปยืนหน้าร้านแบบนี้ก็ไปเจอป้ายปิดร้านต่างนานา
บางคนก็นำชุดไปคืนบางคนกำลังจะแต่งงานสัปดาห์หน้าแล้ว
คุณผู้ชมเดินทางเอาชุดมาให้ฉันเถอะฉันไม่มีชุดใส่นะฮะ
คือจะแต่งงานแล้วขอชุดเถอะ บางคนไม่ได้ชุดต้องไปยืมร้านชุดอื่น
แต่งให้จบก่อนแล้วค่อยกลับมาเอาเรื่องก็มีเพราะเขาไม่ได้ชุดที่เขาจองไว้จากร้านนี้
นะฮะก็ต้องไปเลือกชุดที่กองอยู่แหละเอาไปใส่ไว้ก่อนคือชุดไหนก็เอาแล้วอะฮะ
บางคนก็ยอมไปเช่าร้านอื่นแทนหลายคนโกรธแค้น
คุณผู้ชมโกรธแค้นถึงขั้นกับถอดรองเท้าแล้วก็เอาไปแปะไว้หน้าร้านถ่ายรูปโชว์
คือแบบอยากจะเหยียบขย่ำมานะประมาณนั้น
ซึ่งนายปันวิสิตเนี่ยนะคะก็ถูกจับตัวได้แล้วนะคะ
แล้วเขาก็ยอมรับสารภาพด้วยให้ผลบอกว่าบริษัทประสบปัญหา
คือก่อนหน้านี้มีความเคลื่อนไหวทางเฟซบุ๊คทีนึง

ล่าสุดนะคะพลตำรวจตรีสุรเชษฐหักพาน
รองผู้อำนวยการศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีสารสนเทศ

ก็นำตัวนายปันวิสิตคนนี้มาแถลงข่าวแล้ว
ติดตามรายละเอียดการแถลงข่าวได้เลยนะคะ
จากคุณกิติศักดิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานผ่านมาทางโทรศัพท์สวัสดีค่ะ

ขณะนี้ก็บรรยากาศล่าสุดก็คือ
พลตำรวจเอกพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์หักพานนะครับ
ก็คือกำลังทำการสอบปากคำเอ่อ
ก็คือนายปันวิสิตจงรักษาธิกุลนะครับ

ถูกตำรวจจับได้นะครับ แล้วก็นำตัวมาแถลงวันนี้ ซึ่งก็มีบรรยากาศก็เป็นนักข่าวจากหลายสำนักครับมารอติดตามทำข่าวเพราะข่าวนี้ก็คือ
ผู้เสียหายเป็นจำนวนมากนะครับ ซึ่งตอนนี้พลตำรวจเอกพลตำรวจตรีสุรเชษฐ์ก็อยู่ระหว่างสอบปากคำอยู่นะครับ ครับ คุณกิติศักดิ์ได้ยินได้ยินคำให้การ ค่ะ
ของผู้ต้องหาหรือยังว่าเขาทำไป
เพราะอะไรจุดประสงค์ที่ทำแบบนี้ไปหลอก
ลวงประชาชนที่จะไปแต่งงานหลอกไปทำไม
เขาบอกว่าเบื้องต้นนี้ผู้ต้องหานี่อ้างว่ามีปัญหาทางด้านการเงิน
แต่ข้อมูลรายละเอียดลึกนี้ตอนนี้ยังอยู่ระหว่างสอบปากคำนะครับ
ในวันนี้ก็ตอนแถลงข่าวก็มีกลุ่มตัวแทนผู้เสียหายนะครับ
เงินน่ะหายไปไหนแล้วทำไมยังไม่เอามาจ่ายคืนอะไรแบบนี้นะครับ
แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีกลุ่มที่ไปใช้บริการ
แล้วยังไม่เกิดความเสียหายก็ได้รวบรวมรายชื่อมากันประมาณสองร้อยเก้าสิบสามคนนะครับ
เพื่อจะมายื่นหนังสือขอยกเลิกสัญญานะครับ
แล้วสำหรับประเด็นที่บอกว่า
นายปันวิสิตคนนี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วก่อนหน้านี้
ครั้งแรกนะครับยังไม่พบว่ามีประวัติในการฉ้อโกงมาก่อนนะครับอ่า
หน้าตาของผู้ต้องหาขณะที่ถูกนำตัวมาแถลงข่าวสอบประคำอยู่
เขามีปฏิกิริยาหน้าตาเขาเป็นยังไงบ้าง

อะไรบ้างไหมครับ ไม่เลยครับว่านั่งนั่งมองรุ้นอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็แต่สิ่งหนึ่งที่ก็คืออยากอยากจะอยากจะคุยกับทางเจ้าของร้านพรีเวดดิ้งเนี่ยก็คือว่าอยากจะรู้ว่าเงินเนี่ย ที่จ่ายไปอะหายไปไหน อืม
เพราะเงินในบัญชีนี้ก็คือไม่มีเหลือแล้วนะครับ
เท่ากับว่าตอนนี้ยังไม่ทราบแนวทางใช่ไหมคะ
ว่าจะมีการชดใช้หรือว่าชดเชยให้กับผู้เสียหายยังไงได้บ้าง
ใช่ครับใช่ครับผมใช่
แล้วหลังจากที่มีการสอบปากคำเสร็จแล้วเนี่ย

ก็เดี๋ยวก็มีการตรวจสอบเส้นทางทางการเงินนะครับ
เงินเนี่ยที่ผู้เสียหายโอนไปให้เนี่ย
ถูกโยกย้ายถ่ายเทไปไว้ที่ไหนบ้าง

นอกจากนายปันวิสิตแล้วเนี่ยมีรายชื่อ
หรือมีชื่อผู้ต้องสงสัยหรือผู้ต้องหาคนอื่นเพิ่มเติมมาบ้างไหมคะ

ทั้งสองคนโดนข้อหาช่อกงประชาชนใช่ไหมฮะ

แต่ว่าต้องตรวจสอบเรื่องของเส้นทางการเงินว่านำเงินโยกย้ายไปทำอะไรติดการพนันหรือเปล่าก็ต้องตรวจสอบต่อไปด้วยนะฮะ
ครับช่วงนี้ขอบคุณคุณกิติศักดิ์นะครับ
ขอบคุณด้วยนะคะ ก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นตอนนี้ เดี๋ยวถ้ามีรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย
ถ้าเป็นรายงานหรือว่าเราก็จะมีความคืบหน้ามารายงานให้คุณผู้ชมได้ติดตาม
แถลงข่าวอยู่แหละกำลังให้สัมภาษณ์แล้วก็ตำรวจกำลังสอบปากคำอยู่เดี๋ยวต้องรอข้อมูลอีกทีหนึ่งว่าเขาจะว่ายังไงนะฮะ